นอกจากคนแล้วนะคะที่เดินทางไปลอยกระทงเมื่อคืนที่ผ่านมา
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาช้างเขาก็ไปลอยกระทงด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นช้างจากพเนียดคล้องช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ช้างตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นกระทงก็ต้องใหญ่ตามตัวช้างนะคะ ค่ะ ใหญ่มากนะครับ
ที่วังช้างอายุทยาแลพเนียดนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดทำกระทงใบตองขนาดใหญ่
เพื่อให้ช้างพลายศรีมงคลอายุเก้าปีแล้วนะคะ
และพลายภูเขาทองอายุห้าปีร่วมกิจกรรมลอยกระทงประจำปีนี้ค่ะ
โดยกระทงที่จัดทำขึ้นขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ
ถ้าดิฉันเอาไปลอยนี่คือตัวเท่าดิฉันเลยนะคะ
เมื่อเจ้าหน้าที่นำกระทงมาลอยในอ่างน้ำข้างวังช้าง
ช้างทั้งสองเชือกนี่เขาก็ได้ทำการลอยกระทงด้วยการใช้งวงพ่นน้ำ
ให้กระทงนั้นลอยออกไปในกลางน้ำนะคะ
เขานั่งลอยกันแบบนั่งเรียบร้อยสวยงาม
ใช่ค่ะภาพนี้สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว และก็ประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ยืนดูกันเลยนะคะสำหรับช้างลอยกระทงนะคะ
นายอิทธิพันธ์ขาวละมัยผู้จัดการวังช้างอายุทยาแลพะเนียดกล่าวว่า
การจัดกิจกรรมช้างลอยกระทงก็เพื่อประชาสัมพันธ์ประเพณีลอยกระทง
ตลอดจนส่งเสริมให้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และก็ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่ตลอดไป
โดยเน้นย้ำว่าต้องใช้วัสดุจากธรรมชาตินะคะ